คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้เรื่องแปลกมากน่าสนใจค่ะ
ที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะคะมีคนไปพบศพผู้ชาย
อายุไล่เลี่ยกันสองศพแต่พบคนละปีค่ะ
ศพแรกพบปีที่แล้วศพที่สองเรารายงานไปสดๆร้อนๆ
กุมภาพันธ์มาที่ผ่านมานะคะศพที่สองเนี่ยล่าสุดเพราะ ถูกยิงเสียชีวิต
ในสวนยางนะคะสวนยางเข้าไปลึกสักประมาณเจ็ดสิบเมตร
ท้องที่หมู่ห้าตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา
มีคนไปพบผู้ชายชายปริศนาเสียชีวิต
สภาพศพเนี่ยเริ่มแห้งหนังติดกระดูก นั่งคุกเข่าอยู่หลังต้นไม้
จากการชนะสูตรนะฮะไปพบรูที่บริเวณหลังด้วย
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมห่างจากจุดที่ไปพบศพสักประมาณสองเมตร
มีรถจักรยานยนต์ทะเบียนงองูททงททหารห้าเก้าห้าสงขลาเนี่ยจอดอยู่ด้วย
แล้วก็ตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบหลอดดูดที่ตัดเป็นท่อนเหมือนสายบ้าค่ะ
ซองใส่ยาไอซ์ตกอยู่จำนวนหนึ่ง
ทีนี้ก็พยายามสาวต่อว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่พบในจุดเกิดเหตุของใคร
คนที่ครอบครองก็คือนางสาวรอฟิอะฉางหวัง
มีภูมิลำเนาอยู่ในตำบลชมวงอำเภอรัตภูมินะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยติดต่อไปที่นางสาวรอฟิอะ
สุดท้าย ทราบว่ารถคันนี้มีนายสุบินลักวิทูลอายุสี่สิบห้าปีเป็นญาติเนี่ย
เป็นคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้ออกไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา

ซึ่งญาติเนี่ยมีการไปแจ้งความคนหายที่สภ.รัตภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณตำรวจแกก็เลยไปพาแม่ของนายสุบินมาดูซิว่าใช่ศพของลูกชายหรือเปล่า
พอมาดูเท่านั้นแหละค่ะแม่บอกว่าใช่เลย
ใช่นายสุบินเลยนะคะเพราะว่าสุบินใช้รถมอเตอร์ไซคันนี้เป็นประจำ
แม่มั่นใจว่านี่คือศพของลูกตัวเอง
ทีนี้อย่างที่ดิฉันบอกไปว่ามันเป็นเรื่องแปลกมาก
เพราะจุดที่พบศพนายสุบินเนี่ยพนักงานสอบสวนตำรวจเนี่ยนะคะบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยก็พบศพผู้ชายอายุสามสิบสองปีก็คือ
นายประเสริฐบุญชื่นถูกคนร้ายลอบยิงเสียชีวิตคารถมอเตอร์ไซค์ของตนเอง
ขณะที่กลับจากกรีดยางพาราเมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากข้อมูลน่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยวตำรวจเขาต้องมีการขยายผลต่อนะคะ
จากข้อมูลตำรวจบอกว่าชนวนเหตุเนี่ยทั้งสองคนนั่นแหละที่ถูกลอบสังหารเนี่ย
ที่ถูกยิงตายเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งนายสุบินทั้งนายประเสริฐ
ทั้งสองคนลึกกว่านั้นน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุสังหารทั้งคู่เนี่ย
น่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดียวกันคนเดียวกัน ค่ะ